คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาเป็นคนขับแท็กซี่นะคะ
เครียดปัญหาชีวิตก็เดินไปไปนั่งเล่นอยู่ที่สะพานพระนั่งเกล้า
เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดสะพานนะไม่ได้ตั้งใจจริง
โงกลงไปดูแม่น้ำครับแล้วเกิดลื่นตกลงไป

ตกเลยค่ะโชคดีที่มีคนอยู่แถวนั้นแล้วเขาก็ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
นี่นะคะคือภาพที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็กำลังนำเรือเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะคะ

ที่สะพานพระนั่งเกล้าปลอดภัยดีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือกู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เขาไปตกปลาแถวนั้น
บอกว่ามีคนตกสะพานพระนั่งเกล้าแล้วเขาก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
นายธนทรภูลประเสริฐอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
ตอนไปถึงเนี่ยค่ะเห็นผู้ชายคนนี้ลอยคอกอดต่อหม้อสะพานอยู่
แล้วก็โอ้โห กู้ภัยบอกน่าสงสารมาก
แต่โชคดีที่มีเรือของชาวบ้านเขาแล่นผ่านมา
เรือชาวบ้านนี่แหละค่ะที่ไปช่วยผู้ชายคนนี้ขึ้นมาได้
ผู้ชายคนนี้เขายืนยันว่าไม่ได้จะฆ่าตัวตายนะ
แต่เขาเครียดมีปัญหาครอบครัวเขาออกมาเดินเล่น
พอมาถึงสะพานพระนั่งเกล้าก็เดินไปตรงราวสะพาน
ก้มหน้าชะโงกไปดูแม่น้ำ
เขาบอกมันพลาดจริงมันลื่น
แล้วก็พลัดตกลงไปในแม่น้ำเลยอะค่ะ
มาถึงก็เจอคนเกาะอยู่กลางต่อหม้อกลางแม่น้ำเลยครับ
เกาะแน่นเลยถ้าปล่อยหลุดไปก็คือตายอะแหละ
ตอนนี้เขาพอพอเอาขึ้นเรือมา
ก็มานั่งสัมภาษณ์กันอยู่พักนึงว่ามีเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้
เขาก็ว่าทะเลาะกับที่บ้านมา
แล้วก็มายืนอยู่กลางสะพานไม่ได้ตั้งใจโดด
เขาแค่เฉง้อมาดูแล้วก็ลื่น

นี่นะคะ ลื่นตีรังกาตกลงไปในน้ำเลยอะ ตีรังกาหล่นเลย
ผู้ชายคนที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยก็เปิดใจกับทีมข่าว
ค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุเขาเครียดจริง
มีปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
เคยขับแท็กซี่แต่ว่าด้วยช่วงโควิด๑๙
ขาดรายได้ผู้ชายคนนี้นะคะ
เมื่อวานนี้เครียดก็เดินไปเรื่อยก็เดินไป
ที่สะพานพระนั่งเกล้าจากบ้านไปที่จุดที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยประมาณสามกิโล แล้วก็ไปนั่งเล่นที่ขอบสะพานปีนราวสะพานชะโงกหน้าก้มลงไปดูที่ผิวน้ำ
แต่รองเท้าที่ใส่มันลื่นค่ะ
หัวเนี่ยดิ่งลงไปเลยนี่ทีมข่าวของเราลองไปเดินดูนะคะ
ตรงนี้ จุดที่ผู้ชายคนนั้นเขาบอกนะคะผู้ชายที่ตกน้ำ
เขาบอกเนี่ยเขาเดินไปตรงนี้ไปยืนตรงนี้แล้วชะโงกหน้าลงไป

ก็เลยเหมือนที่กู้ภัยบอกเหมือนที่ชาวบ้านบอกว่า
ตีรังกาหัวทิ้มลงไปในน้ำเลย แล้วต่อหม้อนี้ที่ไปเกาะอยู่
ใช่ค่ะพอตกลงไปเนี่ยนะก็เด้งขึ้นมา ห้าหกรอบ
แล้วลมแรงน้ำเชี่ยวนะน้ำก็พัดไปติดอยู่ตรง
ร่องของต่อหม้อสะพาน โอ้โหนี่นี่ไง
ยังดีที่แบบเอามือไปกอดขอบต่อหม้อเอาไว้ได้แล้วก็ตะโกนให้คนที่อยู่แถวนั้นที่
เขาไปตกปลาให้มาช่วยอะค่ะ ผมก็เบื่อ กำลังเซ็งๆแต่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า มันจะไปตกอยู่ตรงนั้น
ตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในช่องผมก็ตะเกียกตะกายจะขึ้นจากช่อง
ขึ้นมาต่อหม้อ แล้วเสร็จแล้วมันขึ้นไม่ได้
ทีผมก็ทำไงดีวะพอดีหันไป เห็นว่ามีคน อยู่ตรงฝั่งตรงข้าม

เจ้าตัวก็ยืนยันย้ำอีกรอบว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่าตัวตายหรืออะไรนะคะ
แค่เครียดแล้วก็เดินไปแบบทอดอารมณ์ไปเรื่อยอะค่ะ
ไม่คิดว่าจะพลาดตกลงไปแบบนั้น
เขาก็เลยบอกว่ากลัวเลยอะตอนนี้เลยไม่กล้าไปเดินอยู่แถวขอบสะพานแล้ว